คุณผู้ชมไปดูที่สัตหีบค่ะมีชายชาวพม่าเนี่ยนะคะ
เขาก่อเหตุไปลวนลามเด็กหญิงอายุ สิบสอง ปีที่กำลังไปเข้าห้องน้ำที่ตลาดแห่งหนึ่งนะคะ
แล้วก็วิ่งออกมาร้องไห้ให้คุณแม่ช่วยคุณแม่ก็แจ้งตำรวจแล้วก็แจ้งชาวบ้านให้ช่วยกันจับ
คนร้ายก็วิ่งหนีสุดท้ายจับกุมได้ชายคนนี้ค่ะ นายไต้หวันอายุ สี่สิบสี่ ปีสัญชาติพม่า
ถูกรวบตัวกลางตลาดสหชัยพัฒนาหมู่ห้าตำบลสัตหีบ เพราะว่าไปก่อเหตุลวนลามนะคะ
ทำอนาจารย์เด็กหญิงอายุสิบสองปีขณะที่น้องเขากำลังเข้าห้องน้ำอยู่
แม่ของน้องคนนี้บอกว่าโอ้โหลูกสาวก็ขอเดินไปเข้าห้องน้ำปกติ
ท้ายตลาดสุดท้ายวิ่งร้องไห้ออกมาแม่ก็ตกใจเกิดอะไรขึ้น
ลูกสาวบอกว่ามีผู้ชายคนนึงค่ะเดินตามไปในห้องน้ำ
แล้วก็เข้าไปกอดเข้าไปลวนลามลวนลามเสร็จให้เงินสองร้อย
อย่าไปบอกใครนะ แต่น้องเขาก็ตกใจวิ่งหนีวิ่งร้องไห้ออกมา
ฟ้องคุณแม่คุณแม่ก็บอกชาวบ้านบอกตำรวจให้ช่วยกันจับนะคะ
ผู้ต้องหายอมรับสารภาพว่าทำจริง แล้วก็ยอมรับว่าให้เงินเด็กไปสองร้อยจริงๆ
แต่บอกว่าให้เป็นค่าขนม ยอมรับว่าตัวเองเกิดอารมณ์ทางเพศค่ะ
ตำรวจก็เลยแบบนี้ไม่ได้ต้องดำเนินคดีนะคะ
ข้อหาคือกระทำอนาจารย์เด็กหญิงอายุไม่เกินสิบห้าปี
โดยเด็กนั้นจะยินยอมหรือไม่ก็ตาม